อ่าอันนี้ เป็นนายสถานีประจำบางซื่อใช่ไหมฮะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับล่าสุด ครับใช่ครับ
จุดที่ชายคนดังกล่าวเนี่ยติดเชื้อแล้วเสียชีวิตเนี่ยฮะมีจุดไหนเท่าที่รู้บ้างฮะ

จุดที่ชายติดเชื้อเดินมาที่สถานีครับจุดไหนที่ เท่าที่รู้บ้างครับแล้วตอนนี้กำจัดได้หมดเลยหรือยังฮะ
ครับจัดการเรียบร้อยแล้วครับเขาไม่ค่อยได้เดินไปไหนนะเพราะว่าเขาเหมือนกับขาไม่ค่อยดีนะครับเขาก็นั่งอยู่ประมาณด้านหลังบริเวณนี้นะฮะ ครับ

ก็ได้สั่งให้ทางพนักงานทำความสะอาดกันเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
ในฐานะที่เป็นนายสถานีเนี่ยการดูแลพนักงานที่ ขายตั๋วพนักงานทำความสะอาดที่สถานีเนี่ยฮะตอนนี้เรามีมาตรการป้องกันยังไงกับพวกเขาบ้างฮะ
ก็มีแมสมีถุงมือนะฮะมียาฆ่าเชื้อมีเจลแอลกอฮอล์พวกนี้มีครบทุกอย่าง นะก็แจ้งเตือนพวกเขาให้ทราบว่ามันมี ความอันตรายยังไงเราต้องหมั่นดูแลตัวเองต้องทำความสะอาดต้องดูแลตัวเองให้เป็นยังไงนะครับ
ขวัญและกำลังใจพนักงานที่นี่เราบอกกับพวกเขายังไงครับท่าน
อ่าก็ให้เขาเชื่อมั่นนะฮะเรามาตรการของเราก็ช่วยเขาได้ฮะก็ให้เขา อ่าเข้มแข็งครับ
ให้เขาเข้มแข็งต้องช่วยช่วยช่วยกันนะฮะตอนนี้สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราต้องช่วยร่วมมือกันนะครับ
ตอนนี้คนจากที่เยอะเนี่ยลดลงไปเยอะไหมฮะท่าน
ตอนนี้รถดีมากครับรถมากเลยฮะตอนนี้แทบจะแทบจะเงียบเลยดีกว่านะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับลดไปกี่เปอร์เซ็นต์
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอฮะผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
ครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ เยอะเยอะเยอะมากครับตอนนี้ผู้โดยสารตอนนี้เหลือน้อยมากครับ ครับ
แทบจะไม่มีนะครับถ้าเทียบกับปกติแล้วหายไปเยอะ
ความมั่นใจกับประชาชนหน่อยครับว่าทางสถานีได้มีการทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมได้ทำความสะอาดตลอดฮะเราทำความสะอาดทุกสองชั่วโมงนะครับ เราได้ เข้มในด้านด้านนี้ฮะเรา ให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดทุกวันนะครับ
ตลอดสองชั่วโมงทุกๆสองชั่วโมงทุกวันนะครับ ทุกพื้นที่ของสถานีครับผม
สุดท้ายแล้วครับอยากให้ท่านฝากประชาชนหน่อยครับว่าถ้าไม่จำเป็นก็ห้ามออกเดินทางหรือว่ายังไง
ดูแลตัวเองถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุจำเป็นอะไรก็พยายามอยู่ในบ้านนะอย่า

มีครับทุกสองชั่วโมงฮะ

ไปเยี่ยมญาติ

ล้างมือตลอดเรื่อยๆฮะ

ก็ไม่มีแล้วก็แล้วก็มีผ้าปิดปากแค่นั้นนะครับผม ไอ้โกพูดก็ไม่เอา พี่ไปคัดกรองตรงอีกจุดหนึ่งนะคะค่ะเรียบร้อยค่ะ ไอ้โกไม่เคยแทงอยู่มามันแทงได้ แล้วก็

แต่ว่ามันมันเลี่ยงไม่ได้ครับ

ต้องป้องกันตัวเองให้ให้เยอะที่สุด

ก็ อะไรนะพี่ ใช่ครับผมครับ

ท่าไหร่แล้วก็ฉีด แอลกอฮอล์เดี๋ยวนั้นเลยนะฮะก็ล้างมือแล้วก็ฉีดเดี๋ยวนั้นเลย

อันนั้นไม่ด่าจริงแต่ถ้าเล่นเราเล่นมาตรการ ตาย เชื้อแล้ว ครับพี่ได้ดูกล้องภาพจากกล้องวงจรปิดไหมเอ่ย ครับครับ
ก็ตอนนี้เท่าที่ล่าสุดเท่าที่โทรถามเขา
ก็ตอนนี้กำลัง ไปตรวจร่างกายอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผม นะฮะ
ธรรมดาบ่ายสองครึ่งนะ ก็ ยังไม่

ถึงมันเป็นอะไรที่ไม่เห็นตัวเห็นตนเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะ
เราเห็นตัวเห็นตนเรายังพอรู้
อันนี้ไม่เห็นตัวเห็นตนเรามันก็ระหวาดระแวงไปหมด
ปกติลูกค้าเยอะไหมครับที่นี่แต่แล้วมันหายลดลงไปเยอะไหมฮะ โอ้ย
อันนี้แทบจะอธิบายไม่ออกเลยว่ามัน

จากที่มีร้อยกว่าสมมุติว่าเต็มร้อยเนี่ยลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ยบอกไม่ได้เลย

มันแทบไม่เหลือเลย
จากทราบข่าวตอนนี้ยังกลัวอยู่ไหมครับว่าเพราะว่ามีชายคนหนึ่งเขามาที่นี่แล้วเขาติดเชื้อด้วย อืม
วันนี้ผิดปกติมากเลยวันนี้
ครับ เราเคยเห็นผู้ชายคนนี้คลับคล้ายคลับคลาใช่ไหมฮะ อืม

เห็นเขาเห็นเขาบอกคุณป้าบอกว่ามีไม้เท้าก็คือเดินแถวๆนี้เหรอ เห็นครั้งเดียว คล้ายๆว่า เออ

เห็นครั้งเดียว
เห็นครั้งเดียวที่เดินเนี่ยเห็นครั้งเดียว
ไม่คิดว่าคนนี้จะติดเชื้อแล้ว เสียชีวิต จะ จะจะจะ

ผู้ชายคนนี้เขาแต่งตัวเขาไม่ใช่ว่า

คนเดินเหมือนคนเดินทางมา

ฉีดเกือบทุกวันเลยเหรอฮะ เกือบทุกวันเลยก่อน
หน้าที่จะไม่มีคนเสียเขาก็ฉีด
ฉันยังว่าอู้ขยขยันฉีดจัง จังเลยฉันยังนึกชมก็เลย

โอเคอะเนาะ เออเออโอเคเรียบร้อยครับพี่พี่